เรื่องมาเตือนภัยสำหรับพี่น้องชาวอีสานโดยเฉพาะจังหวัดร้อยเอ็ด
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสักประมาณ สี่สิบหก ปีค่ะแต่งชุดสีกากี
ตระเวนไปเรียกเก็บเงินภาษีป้ายภาษีอะค่ะ ครับ
จากชาวบ้านชาวช่องที่เขาเปิดร้านต่างคือคุณขาแล้วก็แยบคายแยบยนต์มาก
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาทำมานานมากแล้วคนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย
นับร้อยลายแล้วด้วยนะคะคือเก็บตั้งแต่หลักแปดร้อยบาท
เรื่อยไปจนถึง สองพันเจ็ดร้อย บาท ผู้เสียหายหลายรายค่ะ
ลายล่าสุดเนี่ยไม่ยอมตกเป็นเหยื่อนะคะเพราะอะไรเขาถึงมีการตั้งข้อสังเกต
แล้วสงสัยผู้หญิงคนนี้เล่าก่อนนะคะว่าผู้ต้องหาผู้หญิงคนนี้
ที่ออกมาทำนิสัยแบบนี้คือนางสาวพิทยาพรแสงดวงตายุสี่สิบหกปีค่ะ
ที่สุดแล้วถูกตำรวจภูทรเมืองร้อยเอ็ดแล้วก็เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
ควบคุมตัวได้แล้วนะคุณดูนะหลังแต่งกายชุดสีกากีแบบเนี้ยเนี่ย
ชุดสีกาเกียแบบนี้มันน่าเชื่อถือไงแล้วก็แอบอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดเก็บภาษีเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
ตระเวนค่ะตระเวนไปเก็บภาษีป้ายตามร้านค้าต่าง
คนที่ตกเป็นเหยื่อรายล่าสุดเขาไม่เชื่อค่ะเพราะอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน
ผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าของร้านขายกาแฟชื่อว่านางสาวสรรญามณีรัฐ
เป็นผู้เสียหายรายล่าสุดเล่าบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยเนี่ย
พี่คนนี้นะที่ตกเป็นผู้เสียหายขับรถเก๋งสีดำมาจอดหน้าร้าน
จากนั้นก็นำใบเสร็จรับเงินมายื่นให้เธอเพื่อขอเก็บค่าป้ายภาษี
ภาษีป้ายเป็นเงินหกร้อยบาทแต่เธอบอกว่าเอ๊ะ
มันน่าแปลกใจยิ่งนักเพราะว่าช่วงต้นปีเธอเสียภาษีป้ายไปแล้ว
ถูกเรียกเก็บตอนนั้นสองร้อยบาทเองอะแล้วก็ในใบเสร็จเนี่ย
ก็สังเกตด้วยนะที่ผู้หญิงที่มายื่นให้เนี่ย
ไม่มีตราประทับของเทศบาลแล้วก็มาเก็บภาษีในวันหยุดด้วย
ทีนี้พี่แกก็คือคุณสรรญาก็เลยถามกลับไป
ทำไมภาษีมันแพงจังผู้ต้องหาเนี่ย
คนร้ายบอกว่าต้องเก็บภาษีแพงเพราะว่าชื่อคุณเนี่ย
ชื่อป้ายร้านคุณเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษ เนี่ยคุณ ค่ะ
ทีนี้ผู้เสียหายก็ถามต่อเอ้าแล้วทำไมคุณมาเก็บวันหยุดอะ
คุณคุณดูนะคุณช่วยพินิจพิเคราะห์หน่อยว่า
เอ๊ะผู้เสียหายเนี่ยถามไม่ตรงคำตอบ
หรือโจรเนี่ยตอบไม่ตรงคำถามพี่แกถามว่าทำไมถึงมาเก็บวันหยุด
โจรบอกว่าสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.
เคยมาถ่ายภาพร้านไปแล้วแล้วก็แจ้งว่าร้านเนี่ย
ทำผิดระเบียบสั่งให้ดำเนินคดี
ก็เลยต้องออกมาเก็บเงินในวันหยุดเพื่อจะไปเคลียร์ให้กับทางสตง.
ก่อนที่ทางร้านจะถูกดำเนินคดี ตรงไหม
งไปหมดคือแหมราชการนี่ขยันขยันเนอะ
วันหยุดก็ทำงานเหรอ ทีนี้เจ้าของร้านกาแฟบอกว่า
ไม่เชื่อคุณหรอกตัดสินใจค่ะรีบติดต่อไปเลย
ติดต่อไปที่เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดให้มาตรวจสอบ
ซึ่งปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ของเทศบาลไม่รู้จักกับผู้หญิง
ผู้ต้องหาเนี่ยไม่รู้จักก็เลยตัดสินใจแจ้งความให้ตำรวจมาควบคุมตัวไปที่โรงพักนะคะ
ทีนี้ก็สอบปากคำผู้ต้องหารายนี้ตอนแรกก็ยังคงปากแข็งนะบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริง
เป็นเจ้าหน้าที่กองคลังสุดท้ายค่ะพอถูกเค้นสอบอย่างหนัก
ก็ยอมจำนวนด้วยหลักฐานต่างโดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิด
รับสารภาพบอกว่าแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่
เรียกเก็บเงินจากร้านค้าต่างที่ผ่านมามีคนหลงเชื่อ
ยอมจ่ายมากกว่าร้อยร้านค้าคุณ เออตกเป็นเหยื่อ โอ้โห
แต่งชุดข้าราชการมาขนาดนี้อะ ใช่
ถ้าเกิดร้านเขามีปัญหาโดนสั่งปิดขึ้นมานั่นคือชีวิตเขาไง

ทีนี้เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดบอกว่าผู้ต้องหารายนี้
คือคนที่เจ้าหน้าที่กำลังตามหาตัวนะ
เพราะก่อนหน้านี้ก็มีเจ้าของร้านหลายรายค่ะ

ถูกเรียกเก็บภาษีป้ายไปตั้งแต่ราคาแปดร้อยบาท
บางรายโดนหนักสุด สองพันเจ็ดร้อย บาท
ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านค้าหลายแห่ง

ก็ไปตรงกับรูปภัณฑ์สันธารของผู้ต้องหารายนี้
ตำรวจเองก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ช่อกงโดยแสดงตัวเป็นบุคคลอื่น
เบื้องต้นตอนนี้มีคนที่เสียหายมาแสดงตัวแล้วสักประมาณสิบราย
เพราะฉะนั้นตำรวจเองก็เลยต้องควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย

มาแจ้งความที่โรงพักเพิ่มเติมได้นะคะ